แต่บังเอิญด้านไปเห็นไอ้แท่งแท่งหนึ่งแบบนี้
มันจะทิ่มของดิฉันแล้ว
พูดไม่ได้นะมันจะทิ่มของดิฉันแล้ว
ดังนั้นจุดประสงค์ของพี่วินคืออะไร
นี่แหละ แล้วก็ถ่ายภาพนี้มานะฮะ
ใช่ค่ะก็มีชื่อวินชัดเจนเลยคุณผู้ชมนะที่ด้านหลังเสื้อ
แล้วภาพนี้ก็ถูกเผยแพร่ไปโอ้โหคนมาคอมเมนต์กันเต็มแล้วค่ะ
หญิงสาวรายนี้นะคะเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นวินค่ะ
ที่อยู่แถวรัชดาห้วยขวางที่เธอเรียกใช้งาน
แล้วทีนี้เธอนะก็บอกว่ามีการฝากเรื่องให้เจ้าของวิน

อยากรู้ไอ้แท่งนี้มันคืออะไร
เธอบอกตอนเห็นเนี่ยโอ้โหเธอสั่นไปหมดเลย

สิ่งแรกคือหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาถ่ายเอาไว้ทันที
แต่เธอแค่รู้สึกเสียใจว่าไม่มีใครช่วยเธอเลย

เหมือนคนแถวนั้นแม้กระทั่งวินมอเตอร์ไซค์ยืนงงกันค่ะ
ในโพสต์ยังบอกแบบนี้ด้วยนะคะว่า

เธอเล่านะอันนี้ตามคำบอกเล่าของเธอ
บอกว่าตอนขึ้นรถแรก
มีการปรับกระจกอยู่ตลอดเวลาค่ะ
เธอก็แปลกใจนะเอ๊ะจะปรับอะไรนักหนา

ค่ะเขาบอกว่าและช่วงที่ขับรถเนี่ย

ถอยมาจะโดนเธออยู่แล้ว

ใช่ค่ะสลับกับมองกระจกไปมาค่ะ
พอโดนจับได้เธอบอกว่า
คนขี่วินปฏิเสธหน้าตาเฉยค่ะ

เธอก็เลยบอกโอ้โหแบบนี้เนี่ยนะไม่มีทางสำนึก
เมื่อไหร่กฎหมายจะเอาผิดกับคนพวกนี้สักที
ประเด็นทั้งหมดทั้งมวลคือสงสัยสิ่งเดียวนั่นแหละ
ไอแท่งนี้มันคืออะไรกันแน่
เชื่อไหมฮะว่าสิ่งที่เธอเอาภาพมาลงแค่นี้นะ

คนในโลกโซเชียลคอมเมนต์กันเยอะเลย

พี่วินเหน็บแท่งอะไรไว้
บางคนบอกเป็นการที่พี่วินเขาแขวนประหลัดขิกไว้ที่เอวหรือเปล่า

บางคนบอกว่าเป็นด้ามเหล็กขูดชาร์ปหรือเปล่า

แล้วบางคนบอกพี่วินมีวัตถุประสงค์อะไรที่จะให้แท่งนี้
ทิ้มผู้โดยสารหรือไม่
แล้วก็มีคนก็ไปตำหนินะไปตำหนิเจ้าของโพสต์ด้วย
บอกว่าเจ้าของโพสต์ถ้ายังไม่รู้คำตอบอะไร

เผื่อพี่วินเขาไม่ได้มีจุดประสงค์จะมาทิ่มของคุณแบบนี้นะฮะ
แต่ทีนี้เจ้าของโพสต์เข้าไปเขียนโพสต์ใหม่อีกโพสต์หนึ่ง
บอกว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะไปตำหนิใคร
แต่อยากรู้ว่าแท่งประหลาดในกางเกงด้านหลังของพี่วินคืออะไรกันแน่
ไม่เจอกับตัวเองคุณไม่รู้หรอกมาด่ากันแบบนี้

เธอก็ตกใจเป็นเหมือนกันพอมาเจอไอ้แท่งประหลาดโผล่ออกมาตรงนี้นะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมคะเราก็ไปตามหาความจริงมาให้คุณผู้ชม
บอกว่าพี่วินมอเตอร์ไซค์ ในคลิปนี่เอาออกมาแล้ว
ไปเจอพี่เขาแล้วนะคุณคือไปเจอตัวของพี่วินมอเตอร์ไซค์แล้ว
พี่วินมอเตอร์ไซค์ในคลิปเนี่ยเป็นวินผีฮะ
ไม่ใช่อยู่ในวินที่ถูกกฎหมาย
และผู้ชายคนนี้จนถึงขณะนี้ที่เราไปเจอตัวเนี่ย

และมีการรำด้วยนะรำต่อหน้านักข่าวเลยนะ
นี่ไทยรัฐก็จ่อไมค์อยู่พี่เขาก็รำไปด้วย
เราก็ไม่นี่นะคุณนะ
ก็สงสัยอยู่ว่าพี่พี่มีอาการแปลกแบบนี้ยังไงกันนะฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถามว่าสิ่งที่เป็นแท่งเนี่ย
ที่พี่เหน็บไว้ที่บ้านท้ายพี่คืออะไร

ไมโครโฟนเขาเหน็บเอวไว้ทุกครั้งเพราะเขาชอบร้องเพลง
เขาจะร้องเพลงแล้วก็แขวนเหน็บไว้ที่เอวแต่มันเลื่อนไปอยู่ด้านหลังโดยที่ผมก็ไม่รู้ตัว
เหมือนกัน คุณ เขาบอกว่าเป็นไมโครโฟน ยังไงดีอะ
ตำรวจเองนะคุณนะก็ไปพบตัวกับวินมอเตอร์ไซค์รายนี้แล้วเหมือนกันนะ
และท่านก็รู้ว่าเป็นวินผีก็ต้องผิดอยู่แล้วล่ะ
จะไปสอบปากคำพี่วินคนนี้ด้วยตัวเองเลย
ว่าตกลงไอ้แท่งที่พี่อ้างว่าเป็นไมโครโฟนเนี่ย
มันจริงหรือไม่พี่เหน็บไว้ทำเพื่อ

คุณผู้ชมคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเป็นแท่ง
จะจะร้องเพลงนี่คือต้องพกไว้ติดตัวตลอดเวลาเลยเหรอคะ?
อันนี้เราก็สงสัยเนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอ

แล้วก็เดี๋ยวไทยรัฐทันข่าว คงหาคำตอบมาให้ คุณผู้ชมได้ทราบกันนะฮะ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ